มาดูคนร้ายอีกคนนึงที่เพิ่งจะพ้นโทษมาได้สี่เดือนนะคะ เป็นโทษในคดีลักทรัพย์ ค่ะ
ออกมาก่อเหตุแต่คราวนี้ไม่ได้ลักทรัพย์ลักพาตัวเด็กเลย
เป็นเด็กชายอายุเจ็ดขวบที่จังหวัดตราดนะคะทางครอบครัวเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้

พันธุ์ตำรวจเอกอนุภาพศรีนวลรักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
สอบปากคำนายวัญชาติจิตบุญชื่นที่ก่อเหตุลักพาตัวเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
จากบ้านที่จังหวัดตราดไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกชุมพลสุขภักดี รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี
ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณโรงยิมเนเซียมเขตเทศบาลเมือง

พบเห็นเด็กชายแล้วก็ชายที่มีลักษณะตรงตามกับที่มูลนิธิกระจกเงาลงประกาศไว้ในสื่อออนไลน์
ว่ามีเด็กชายวัยเจ็ดขวบถูกชายคนหนึ่งลักพาตัวไปจากบ้าน
ก็เลยเข้าควบคุมตัวได้แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนและประสานศูนย์ประชาบดีร่วมสอบปากคำค่ะ
สอบสวนนายวัญชาติให้การบอกว่า
ตัวเองเพิ่งพ้นโทษมาได้สี่เดือนในคดีลักทรัพย์ที่จังหวัดสระบุรี
จากนั้นก็ไปทำงานเป็นคนงานในโรงไม้แห่งหนึ่งในจังหวัดตราด
เด็กชายคนนี้เนี่ยเดินมาหาเขาขอเงินไปเล่นเกมค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า เห็นว่าไม่มีเงินก็เลยชักชวนไปที่กรุงเทพจะได้ไปทำงานหาเงิน
ก็พาไปต่อรถไปจังหวัดราชบุรี อ้างบอกว่ามีคนรู้จักนะ เดี๋ยวจะฝากงานให้ทำ
เรื่องนี้ตำรวจก็จะมีการประสานไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
ทางญาติของเด็กชายแจ้งความไว้ในคดีพรากผู้เยาว์ให้มารับตัวดำเนินคดีต่อไป
ส่วนน้องเนี่ยนะคะก็แจ้งทางบ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรีให้มารับตัวไปดูแล
ก่อนที่จะประสานไปทางญาติให้มารับตัวเด็กกลับบ้านค่ะ